เป็นไรป้าเล็กเป็นไร ฮะ ถอดหมวกกันนะ เปิดหมวกได้ไหมครับ
เข้ามาไม่ได้ เหรอ เอา ไมค์ออกดิ ไมค์ต่ำลงต่ำต่ำเออ
เป็นอะไรครับคุณป้า คุณป้า อืม อืม
เจ้าแม่ เจ้าแม่เจ้าแม่ชื่ออะไรครับผม อืม
เจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ เจ้าแม่จ๋า
เจ้าแม่ เจ้าแม่มีอะไรจะสื่อสารจะพูดกับหนูไหม อืม

ถ่ายคลิปไว้หน่อย ทำบุญเมื่อวานนี้
ขอบคุณทำบุญให้
ดังหน่อย อืม เจ้าแม่เจ้าแม่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วจ๊ะ อืม อืม
เจ้าแม่จ๋าเจ้าแม่เจ้าแม่ชื่ออะไรจ๊ะพวก
พวกคนที่นี่เขาจะได้เรียกชื่อแม่ถูกเจ้าแม่ถูก

เจ้าแม่

อืม อืม อืม จะให้คนที่นี่เขาเรียกเจ้าแม่ว่าเจ้าแม่ตะเคียน

เจ้าแม่ เจ้าแม่มีอะไรจะสื่อสารจะบอกกับคนแถวนี้อีกไหม
อะไรจ๊ะเจ้าแม่ ทำความสะอาดเหรอครับ อย่างนี้คืออะไรจ๊ะ

เจ้าแม่เจ้าเจ้าแม่จะทำอะไร เจ้าแม่ทำอะไรเจ้าแม่เจ้า
แม่จ๋า คืออย่างนี้ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร ความสะอาดไม่ได้ทำอะไร
เจ้าแม่ต้องการต้องการสื่อให้อะไรให้เรารู้ ต้องการสื่อให้เรารับรู้เรื่องอะไร
เจ้าแม่ต้องการสื่อให้พวกหนูคนตำรวจและคนแถวนี้ชาวบ้านเนี่ยเขารับรู้เรื่องอะไร
ถามเขาดิ ว่า เขาจะมาบูรณะมาให้ใหม่ เนี่ยก็คือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านที่เจ้าแม่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมีการบูรณะให้ใหม่นะทำบ้านให้เจ้าแม่ใหม่ ดีไหม ดีไหม
เจ้าแม่จะว่าอะไรเปล่าจ๊ะถ้าลูกหลานจะมาทำเนี่ย ไม่ว่านะ อืม
แต่แม่เห็นดีด้วยนะ โอ้โชคดีของลูกหลานจังเลย ที่แม่มา บอกคนนี้ ขอให้ทำ สำเร็จ
ขอให้สำเร็จนะแม่นะ ให้ลูกหลานทำสำเร็จนะ
พี่เล็กจ๋า อะเดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์หน่อย พี่เล็กเมื่อกี้พี่เล็กรู้ไหมว่าพี่เล็กเป็นอะไร จ้า
แหม รู้ว่ามันวูบๆแต่ไม่รู้ว่าอะไร
ก่อนก่อนที่ เราจะเดิน เข้ามาตรงเนี้ย เพราะว่า เนี่ยมีมีมีคนอยู่กับนี่ด้วยไง เราก็แบบเหมือนเขาสื่อกันอะ
กับคนในเนี้ย ที่เนี้ยมีหลายคนนะ แต่ว่าคนที่อยู่ในตัวฉันเนี่ย อืม
เขาสื่อกับคนในนี้ได้ไง เขาเลยแบบให้สื่อให้ไง
ว่าฉันมีจิตสัมผัสกับเขาได้ไง เขาก็เลยดึงเลยจิตฉันอ่อนด้วย

ไม่ได้ไง ฉันถึงบอกหมวดว่าไม่อยากมาที่นี่ หมวดหลอกให้มา อืม อืม
ไม่ได้หรอกพอดี เอาเนี่ยพี่เล็กก่อนที่พี่เล็กจะเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงเนี้ย
อืมนี่ไม่อยากจะเข้ามาเพราะว่า ขนมันลุก เพราะว่าเขาอะชอบสื่อกับฉันได้ไง เขาไม่อยากเข้าหรอก
เพราะเที่ยวนั้นมาฉันก็เดินอยู่แค่ตรงนู้นอะ ครับ มุมนู้น แล้วเที่ยวนั้น
หัวหน้าก็ชวนมาก็ทีแรกว่าจะไม่มามาเที่ยวสองก็เขาก็ใช้ฉันสื่อไปแหละ
เพราะว่าเขา สื่อกับฉันได้ไง พี่ พี่เล็กช่วยเล่าสองครั้งแรกที่ผ่านมาที่เขาสื่อสารกับเรา
เขาสื่อสารอะไรบ้างนะตอนนั้นอะ เขาก็ไม่มีอะไรนะ
เขาก็ได้จะมาบอกว่าเขาเขาดีใจที่มาตามให้เขา เมื่อก่อนเขาอยู่แบบรกๆนะ
เขาอยู่แบบรกๆนี่มาทำให้เขาเขาก็ดีใจอะเขาก็ชอบอะเนาะ
ไม่มีอะไรหรอก อืม เขาก็ชอบ อืม แล้วนอกจากนั้นน่ะ
ที่เขานอกจากเขามาสื่อสารกับเราแล้วเรายังเจออะไรอีกไหม ไม่ไม่มีอะไรนะ
ในนี้ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก อืม คือพี่เล็กเนี่ยในในในตัวเรานี่มี
องค์อะไร ปู่ อืม ปู่อยู่ อือฮึ แล้วแบบว่าเขาสื่อกันได้เขาก็เลยไอ้นี่ไง
แต่นี่ว่าไม่ค่อยให้เข้า บ่อยเพราะว่าไอ้นี่ไง เอาเห็นนะผมไม่รู้
เราไม่นั่นไง เราก็ไม่ได้รับอะไรมา
เรากลัวเราไม่ไหว เข้าใจไหม หมดน่ะ
ไม่บอกเหตุผลว่าพามาทำไมเราก็ถามว่าไปโรงพัก
ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเขาก็ไม่บอก อืม
บอกกันจะถึงนี่แล้วขนลุกเลยบอกหมวฉันขนลุกแล้วนะ
โดนหัวหน้าหลอกกันเหรอ อืม เหนื่อยไหมตอน ตอนเขามาสื่อสารกับเรา เหนื่อย
เหนื่อยสิคะ ยังไงบ้างเราเห็นรูปเราเห็นรูปร่างรูปทรงเขาเป็นยังไงครับผม เพลีย
เขาก็แบบใส่ชุดสวยงามที่เอามาให้เขาเขาก็ใส่กันนะ
เขาใส่นะที่เอามาให้เขาว่าเขาชอบนะเขาชอบนะเออเขาชอบ
เขาขอบคุณด้วยนะ ว่าเอามาให้เขานะ เขาขอบคุณ เขาดีใจ นะ
เนี่ยมาทำให้เขาเลี่ยมให้เขาสวย ขอขอบคุณพวกคุณตำรวจทั้งหลายนะเนาะ
ขอขอบคุณ นะ เขาได้บอกพี่เล็กไหมว่า เขาชื่อเจ้าแม่
ไม่บอกชื่อเขาไม่บอกชื่อ เป็นผมยาวผมยาว ผมสั้น ผมยาวเขาไม่บอกชื่อนะ
ถามเขาแล้วเขาไม่บอกเขาไม่บอกกับปู่ อายุประมาณเท่าไหร่ครับผมจากที่เราเห็นคือ
ก็เขานานแล้วนะเขาอยู่ตรงนี้นานแล้ว เขาอยู่ตรงนี้นานแล้ว
มันมีสองต้นนะครับ ต้นต้นไหน อืม ต้นตรงหน้าพอดีเลยเนี่ย อ๋อ
ตรงกลางนะ น่าใช่ ที่มีชุดไทยอะ ตรงกลางที่ที่มีชุดไทยใช่ไหม
ที่พวกคุณคุณเอามาให้เขาอะเขาก็ได้ใส่นะเขาชอบ
นั่นแหละอยากได้โชคกับเขาไปขอเขา อ๋อเออเออเออเออ เขาให้ถ้าใครมีดวงเขาให้
เขาพอจะบอกไหมว่าเขาอยู่มากี่ร้อยปีแล้ว เขาไม่บอก